อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกเมื่อนะคะ
เหตุการณ์ที่จะพาไปดูต่อไปนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงอายุสักราวๆ
ที่เขาเพิ่งจะถอยมาสดร้อนเลยนะคะ
แต่พอถอยหลังมาชนแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ เขาไม่มีเซ็นเซอร์ พี่เรางงเลย ชนนะ ถ้าผมเป็นเจ้าของรถเวสป้านะโอ้โหใจ
จังหวะถอยมาชนวงแดงเนี่ยให้คุณผู้ชมเห็นกัน ครับ
จอดอยู่หน้าบริษัทแห่งหนึ่งบนถนนสุริยเดชบำรุง

คือคือชนไปจนรถล้มอะนะคะ
ก่อนที่เจ้าของนี่เห็นไหมมาถึงแล้วก็ยกรถขึ้นมา
เขาเอามาโพสต์เอาไว้แล้วเขาก็เล่าเรื่องให้ฟังว่า
ใช่ค่ะโอ้โห ใจแป้วเลยนะ เห็นรถตัวเองล้มลงไปอย่างเงี้ยนะคะ นั่นน่ะสิ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาขี่รถมาจอดหน้าบริษัทตามปกติแหละ
คือมาชนรถล้มสีถลอกเลยอะค่ะ แล้วคนขับรถเก๋งคู่กรณีเนี่ย
เป็นคุณป้าวัยประมาณหกสิบปีถอยชนเสร็จก็ลงมาดูนะเนี่ยลงมาดู
แต่แทนที่คุณป้าจะแสดงความรับผิดชอบหรือว่าขอโทษ กลับพูดจาไม่ดีใส่
อ้างว่าจอดรถไม่ดีเอง ให้ถือว่าเป็นการเจิมรถใหม่ก็แล้วกัน เอา
ยังไม่พอค่ะก่อนที่คุณป้าคู่กรณีจะหยิบเงินให้หนึ่งพันบาทแล้วก็ขับรถออกไปเลยนะคะ
ซึ่งทางศูนย์เวสป้าเนี่ยประเมินราคาซ่อมไว้เนี่ย เจ็ดพัน กว่าบาท
เป็นอีกทางหนึ่งที่อยากจะติดตามป้าคู่กรณีมาเจรจากลายเกลี่ยชดใช้ค่าเสียหาย
ทำสีต้องทำทั้งคันแล้วมันแพงครับ
พันคุณป้าให้พันเดียวใช่ไหม พันเดียว